รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สนับสนุนโดย

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร

ถ้าสมมุติจะบอกว่านางเป็นนางงาม

ที่เรียกว่าชนะการประกวดด้วยนะ
รับรองว่าคุณจะต้องชอบถึงชอบมาก
นี่ไงแต่ผมรู้มานะครับว่าไม่ใช่สวยธรรมดานะ

สวยแบบโลกต้องจำนะ

เขาบอกโอ้โหนี่แหละคือมู

เพราะว่าอยู่กับโรงศพตลอดเวลาเธอ

ขอเชิญพบกับนาตาเลียเพลียแคม

แรกซุปเปอร์สตาร์คนแรกของประเทศไทยมาครองครับ
สวัสดีครับคุณนาตาเรีย

ใช่ค่ะ เชิญครับเชิญครับ แต่งตัวนานไหมฮะเนี่ย

ผมมารายการนี้แต่งแต่เช้าเลยค่ะ

อย่างคุณผีจะกล้าหลอกเหรอ
หรือของจะกล้าเข้าเหรอ?
ก็ผีไม่กล้าหลอกของไม่กล้าเข้า
แต่โดนมาเยอะก็เลยต้องมีเรื่องเล่าให้ฟัง

งั้นเชิญนั่งขออนุญาตใช้ชื่อเล่นแล้วกันชื่อหนูหนึ่งนะ ใช่

ใช่แล้วที่เมืองนอกเขามีการประกวดมาสิบกว่าปีแล้ว

ลืม นะเห็นบอกประกวดครั้งนี้กว่าจะได้เงินรางวัลห้าแสน
บุฟเฟ่ว่างง่าย

เพราะว่าที่บ้านเนี่ยเป็นร้านจำหน่ายให้เช่านะคะ
พวกแบบเทวรูปพระพุทธรูปที่มาจากเมืองจีนและของเมืองไทยด้วย

แถวสอนอพระพชัยค่ะแถวย่านเยาวราชแถวนั้นใช่
แล้วก็ชื่อว่าร้านเมตตาธรรมเนี่ยเราก็ขายอันนี้ด้วย
แล้วก็คือมีพระพิคเนตองค์หนึ่งตั้งอยู่หน้าบ้าน
เป็นองค์ประธานพรแบบใหญ่มาก
ก็ตั้งไว้ตอนแรกเรากะว่าเออถ้ามีใครสนใจก็เช่าไปได้
มิ ซีเรียสก็ ไม่มีคนมาเช่า สักทีนะคะอืมอืม
แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือกลายเป็นว่ามีคนชอบเอาของมาถวาย
นมบ้างมีกล้วยบ้างมีอ้อยบ้างมีพวงมาลัยบ้างเนี่ย
ซึ่งมันไม่ใช่ของที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีเปลี่ยนเวียนมาแล้วคนเดินผ่านก็ต้องยก

ใช่ตั้งอยู่บ้านเป็นตึกแถวสองห้องสองข้างนะครับ

ก็ยังมีพระพิคเนตแถวบ้านอีก

ใช่ค่ะที่จะรวบรวมทั้งแบบว่า

งูของพระศิวะตีศูนย์สามง่าม

ก็สร้างมาเป็นปางไอ สวนยะคณปติอืม
เป็นการร่วมกันสร้างของทางสนพระประชัย

ในตอนแรกหนูก็ยังไม่เชื่อว่าแบบ

แต่คือเรานับถือพระพิคเนตเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ใช่เราก็เลยไปขอหลายอย่างมาก

เขาจะมาประทับที่ปเต็กตึงทุกปี

เขาจะมาขึ้นมาแบบเหมือนให้ผู้คนสักการะมาทุกปีนะฮะ
แล้ววันนั้นก็มีรายการหนึ่งจะไปถ่ายหนู

พระอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเป็นคนจีน

หนูก็ไหว้ยกมือไหว้อย่างนี้พร้อมกับในถาดที่เขาให้มา
แล้วก็จะมีสร้อยไข่มุก

หนูอยากว่าแบบทุกที่ที่หนูไปแก้เนี่ยหนูอยากเอาเงินรางวัลเป็น
เป็นเงินที่แบบเราได้มาแล้วก็ไปบริจาคทำบุญที่นั่น
เรื่องขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเห็นว่าไม่ใช่เพิ่งมาเป็นตอนประกงประกวดอะไรอย่างนี้ No.

ใช่ค่ะ คือเราเป็นนักกีฬาเชียร์ลีดดิ้งเก่า
ช่วงนั้นเนี่ยเราก็ไปเป็นทั้งโค้ชด้วยเป็นนักกีฬาด้วยอยู่หลายที่
พอวันที่เราไปแข่งที่ห้างสรรพสินค้าหนึ่งปุ๊บเขาก็จะมีสารพระพรม

เราก็ไปไหว้ไปไหว้ก็นั่งพนมมือไหว้
เสร็จปุ๊บก็ขอให้นั่นนี่นึบอยู่ดีหนูก็ร้องไห้

ใช่หนูก็ร้องไห้หนูก็ไม่รู้ว่ากูเป็นอะไร
แล้วหนูก็ไม่ขยับไปไหนใครเรียกก็ไม่ไปอะไรไม่ไป
ก็ได้แต่มองคนข้างแบบเออช่วยยกกูที

ได้แต่มองคือหวังว่าเขาอะแบบเหมือนส่งสัญญาณว่า
ช่วยยกกูออกไปหน่อยอย่างเงี้ยแต่หนูพูดไม่ได้ไง

ก็ไม่รู้อะค่ะมันไม่พูดอะค่ะคือมันได้แบบอืมอืมอย่างเงี้ยเราก็ร้องไห้อย่างเงี้ย
ตอนหลังมีแม่เป็นผู้ปกครองของเด็กที่เต้นอยู่
เขาก็แบบเอาน้ำแล้วก็ใส่ดอกบัวที่ถวาย
ผสมลงไปแล้วก็ให้เราดื่ม

มันก็ไม่น่าจะมี อาหาร ใช่ มีอะไรอยู่ใน ท้อง

แต่มีริ่มดำผสมออกมาด้วย

มันไม่ใช่ริ่มเลือดค่ะมันเป็นสีดำมันไม่ใช่มันไม่ใช่เลือด
ถ้าเลือดมันยังแบบมีริมริมมันเป็นสีแดงใช่ไหมคะนี่ไม่
ไม่ใช่เลือด มันเป็นสีดำ
ปุ๊บพอออกมาเสร็จปุ๊บแม่เด็กคนนี้เขาแบบอืมหายละ

หนูก็ไม่รู้แต่หนูคิดว่าในการแข่งขันอย่างนี้ใน

หนูว่ามันมีทุกวงการพี่มดดำ
แล้วก็คือมันหาสาเหตุไม่ได้ว่าว่ามันคืออะไร
นอกจากเรื่องขอแล้วเชื่อไหมรอดตายกว่าสิบครั้ง

ตลอดเวลากว่าห้าปีแต่ทุกครั้งที่รอดตายเพราะ ผีกระซิบ
หนูว่าเป็นคนขับรถ แล้วก็เวลาขับรถเนี่ย บางทีขับกลางค่ำกลางคืนเนี่ย ครับ อืมอืม
บางทีเราก็อาจจะมีเหนื่อยบ้างอ่อนเพลียบ้างหรือง่วงหลับลงไปบ้าง
แล้วก็ขับก็หลับทั้งนั้นที่หลับ
แต่เมื่อไหร่ที่มีคนมาบอกหนึ่ง

แล้วเราก็ต้องวับอย่างนี้ทันที
คือเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงผู้ชายหรือผู้หญิง

หนูหนูไม่แน่ใจว่าองค์เทพของหนูหรือเปล่า
แต่รถที่หนูขับทุกคันมักจะมีคนเห็นว่าบางทีเขาหนูไม่ได้มาคนเดียว

ย้อนกลับไปก่อนที่บ้านทำธุรกิจอะไรนะ
ขายเทวรูปนะคะแต่อีกธุรกิจหนึ่งคือโรงศพ
เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่รู้ไอ้ที่มากระซิบคุณเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเทพเทวดาหรือเป็นเทพที่มากับองค์พระของคุณ

ใช่แต่คือแบบว่าหนูก็ยังแบบว่าไม่ได้เอกใจอะไรอย่างนี้
จนแบบว่ามันหลายครั้งหลายคราวเข้า
หรือว่าไปต่างจังหวัดเนี้ยซ้ายหกล้อขวา
ซึ่งคนที่เขาให้หนูมาเขาบอกว่าพกไว้ ใส่ในรถ รับรอง ยังไงก็รอด

ใช่ ก็คือเป็นผ้าห่อศพ อ๋อโอเค จุ่ม
เป็นผ้าห่อหนูรีบคืนเร็วเชีย เธอฟังผ้าห่อศพของอะไร
เป็นผ้าห่อศพของคนที่มาเผามาทำอะไรในวัดแคนางเลิ้ง
ซึ่ง ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร
คุณก็เลยจะบอกว่าเดี๋ยวมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอะ

เป็นไร เนี่ยก็ดึงขดเป็นเชือกนี้

เป็นเงื่อนที่แบบ เหมือน

อ๋อม้วนไว้อย่างนี้ อ๋ออย่างนี้เขาเรียกว่าเงื่อนไม่ตาย

เพราะว่าเรารอดมาหลายครั้งแล้ว

จากอันนี้แล้วคิดว่า
บางครั้งที่มีเสียงทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ย อืม

เพราะว่าสรุปก็คือเชือกนี้ก็คือภาค
ขอโทษนะเมื่อกี้ย้อนกลับไปนิดตระกูลของคุณทำโรงศพ

นี่คุณขายลงไปยืนขายด้วยใช่ไหมคุณอะ?

ค่ะ ขออยากเห็น สภาพคุณตอนที่วัน เออเออเออ

ว้าย นี่คือชีวิตประจำวันจริง

อยู่บ้านชื่อเฮียหนึ่ง

แล้วก็เป็นไซส์ขนาดใหญ่พิเศษ

มีค่ะหนูขายไปหลายใบแล้วตอนนี้เหลือแค่ใบเดียวที่บ้าน
ลูกค้าที่บ้านนะคะก็คือไม่มีใคร complain เลย
ทุกคน นอนสบายเงียบกิ๊บอืม
หนูเป็นสินค้าเดียวในประเทศไทยนะคะ

ก็เขาตายไปแล้วใครเขาจะกลับมาบ่นล่ะ
มีกฎกติกาหรือความเชื่ออะไรบ้าง

จริงแล้วเนี่ยอันดับแรกเนี่ยในฐานะผู้ผลิตเนี่ย

ที่สุดก่อนความยาวของโรงเนี่ยมันมักจะเป็นไซส์มาตรฐานไม่เกินสองเมตรเพราะว่าฮวงซุยมันจะต้อง ประมาณนั้นถ้าเลยสูงไปกว่านั้นมันไม่ใช่ ประมาณนั้น
ละนะคะ แต่คราวนี้มันจะมาเจาะ detail ในเรื่องของพิธีกรรมต่าง ๆความ เชื่อ อ่า ก็คือ มีคนบอกว่าถ้ามีผีเสื้อมาเกาะ อืมเนี่ย อืม ความเชื่อ เห็นบอกเรื่องราวของผีเสื้อ อะไร อะ จริงไหมเออ ผีเสื้ออืม
แสดงว่าจะมีคนตายจะมีคนมาซื้อ ก็จากที่ผ่านมาในชีวิตก็เคยเจอผีเสื้อมาเกาะแล้วห่างไปไม่กี่วันก็มีคนมาซื้อ แล้วจริงไหม
โลงนั้น ใช่โลงใบนั้นหรือบางทีไม่ใช่โลงใบนั้นก็มีคนไปซื้อโลงใบอื่น แต่ก็จะมีมาเกาะส่วนใดส่วนหนึ่ง ในบ้านใช่ ซึ่งเป็นผีเสื้อที่มาเกาะตอนกลางวันแต่เป็นผีเสื้อกลางคืน แมวดำเอ่อในส่วนของเรื่องแมวดำเนี่ยมันก็เป็นความเชื่อแบบไทย นะคะ แต่ก็เคยมีหมอดูมาดูที่บ้าน เขาบอกว่าบ้านเนี้ยถ้าจะดูเนี่ยร้านโลงที่เราขายเนี่ย แมวดำ อือฮึ
มีคนมาให้แล้วก็เคยบางครั้งก็แบบ เครียดๆคือหนูก็พูดตรงๆเลยที่บ้านคือแบบล้มลุกคลุกคลานแม้กระทั่งล้มละลายก็เคย
ว่าแบบ เอ้ย พรุ่งนี้จะมีเงินไหมวะอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บพอคืนพอตื่นเช้าขึ้นมาก็เห็นอีหมาตัวเนี้ย มัน

มันน่าจะกัดหางมันตัวมันเอง

เมื่อคืนเราคิดว่าพรุ่งนี้จะมีเงินเปล่าวะ

คือเรื่องผีเสื้อเรื่องหมาที่คุณบอก

ปีนี้คนในตระกูล นะคะ ญาติพี่น้อง

เสร็จปุ๊บข้ามไปไม่ถึงปีหรือเข้าปีที่สองปุ๊บ

ตัวที่สามใส่ลงไป
เพื่อไม่ให้คนในครอบครัวตายอีกเผื่อเป็นการตัดหยุด สต๊อป
ไม่ต้องตายกันเยอะ ไม่ต้องตายกันเยอะภายในสามปี

ก็เดี๋ยวจะตายต่อกันเรื่อย
ทำไมถ้าคนแรกตายแล้วเอาตุ๊กตาตัวท้ายแทน
ใส่ไปเป็นตัวที่สองจะได้ตัดเลยไม่ได้เหรอ ไม่

ใครเป็นคนกำหนดใครเป็นคนคิด
มันเป็นวัฒนธรรมมาจากเมืองจีนค่ะ ใช่ อ๋อเหรอ

ยังไงก็ต้องฝังนะเพราะเขาถือว่า
ร่างกายยังอยู่เพื่อเป็นอนุสรสถาน

ต้องเว้นไปสามปีถึงไหว้เชงเม้งแรกได้ เออ

ไปหาห่วงซุ้ยที่ดีที่สุด

ตามหลักของการดูสิงแสดูฮงจุ้ย
กว่าเขาจะข้ามเขาเดินเท้าเปล่าเนี่ย
ใช้เวลาประมาณสามปีกว่าสุสานจะเสร็จ

ครบสามปีถึงจะไหว้เริ่มเชงเม้ง

แล้วถ้าเกิดไม่เผาแต่ว่าเราขุดย้ายที่ล่ะ
ได้ก็ต้องเปลี่ยนโรงใหม่ซื้อสุสานใหม่

ในกรณีที่เราจะเอากระดูกขึ้นมาทำบุญกุศล

โลงศพจะต้องถูกเปลี่ยนเป็นสีแดง

แล้วก็กระดูกถ้าถ้าในสมัยก่อนเนี่ย

เราก็จะใส่ทั้งตัว ลง

ย้ายโลงใหม่แล้วก็ใส่ทั้งตัวลงไปเลย
แต่บางที่เขาอยากรู้สึกว่า

คือถ้าขึ้นมาเป็นตัวก็เป็นตัวลงลงใหม่เลย
แต่ถ้าขึ้นมาเป็นกระดูกก็เอากระดูกมาเรียงให้เป็นตัว
ห้ามจองโรงศพก่อนตายจริงหรือไม่

คนจีนก็มาซื้อโรงมาเตรียมโรงไว้

ไปบอกว่าถ้าจะไปก็ให้ไปอย่างสงบ

ถ้าจะอยู่รอดก็ให้อยู่เลย

เขาก็ฝากลงไว้ที่บ้าน ใช่ อืม จนกว่าเขาจะได

ถ้าลูกหลานเตรียมฮวงซุ้ยไว้ให้
หรืออย่างหนึ่งเรียกวิธีการสะดอกเคาะต่อ

คือเรียกว่าทำอาชีพนี้มาเป็นร้อยปีแล้ว

ทำโรงเนี่ยเจอเรื่องราวของคนตายมา
เป็นหมื่นหมื่นศพอะร้อยปีเนี่ย

เกิดขึ้นในชีวิตบ้างไหม ก็มีนะคะ
แต่แต่เราก็ยังแบบสรุปไม่ได้

พี่สาวไปเจอผีหัวขาดในบ้านนี่คืออะไร?

ในสมัยที่เราย้ายมาอยู่บ้านเนี่ยแรกๆนะ
มันเป็นบ้านที่มีเจ้าของเก่ามาแล้วสองสามคน

ไปเซ้งตึกเข้ามาเพราะเราได้ติดริมถนน

ก็ได้เด็กยืนเด็กเดิน ผ่านผ่านประตูอะค่ะ

พอหันกลับไปปุ๊บก็คือเป็นเด็กที่วิ่ง

ไม่กลัวแต่ก็ต้องบอกกล่าว

จะทำงานถ้าอยากอยู่ต่อ

เลยโทรลงไปหาข้างล่างบอกเอ๊ะ

ก็ยังไม่รู้อีกแต่เรื่องมันไม่จบแค่

ก็ยังมีต่ออีกว่ามีคนจากบ้านฝั่งตรงข้าม
เขาเห็นว่าจะมีผู้หญิงเนี่ย
ชอบมานั่งอยู่ตรงระเบียง
ระเบียงห้องที่เราเพิ่งย้ายกลับมาอยู่

ห้อยขาก็ใส่ชุดทั่วไป

ที่บ้านเขาถามว่าจะมานั่งอยู่ริมระเบียงได้ไงบ้านฉันติดกรงเต็ม
เหมือนสไตล์คนจีนที่จะมีลูกกงติดเต็มแล้วจะนั่งยังไงนั่งอย่างเงี้ย

จนไปถามนู่นถามนี่เนี่ยก็มีคนบอกว่าเนี่ยบ้านนี้เขามีเจ้าที่อยู่
เป็นต้นไม้อยู่ข้างบนดาดฟ้าซึ่งก็ไม่รู้ว่าต้นอะไร
ใช่แล้วตัวคนที่เขาเห็นว่านึกว่าลูกเขาวิ่งอะเขาก็เลยขึ้นไป
แล้วบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าเหมือนแบบมีคนเข้าคนออกจากต้นไม้

มันมาได้ไงก็ไม่รู้แต่ในทุกครั้งที่แบบรู้สึกแบบว่าเฮ้ยทำไมมันขายไม่ดีเลย
ใช่ป๊าเขาก็จุดทูปกลางบ้านเรา เขาก็จะบอกคนที่บ้านก็จะระลึกถึง อืม
หนูก่อนจะกลับมาอยู่บ้านนี้หนูก็ไปซื้อคอนโดอยู่ของหนูก็อะกลับมาทำเป็นเรื่องเป็นราว

นะผู้หญิงสาวคนนั้นซึ่งก็ไม่รู้ว่าใคร

พอช่วงที่นอนไปเนี่ย ก็แบบ เออเออ

แต่บางครั้งนอนเนี่ยก็รู้สึกได้กลิ่นทูบกลิ่นกำยาน
แต่ไม่ใช่กลิ่นศพนะมันลอยติดจมูก
จนวันที่ทีมงานเนี่ยนี่หนูเพิ่งรู้

หนูเพิ่งรู้จากปากพ่อหนูว่า ว่า
เคยมีสตรีนางหนึ่ง
ผูกคอตายในบ้านหลัง ของเจ้าของเก่าๆ
และสันนิษฐานว่าจะเป็นห้อง ที่หนูอยู่ในปัจจุบัน ห้องที่เธอ
ซึ่งห้องนั้นผ่านมาจนบ้านหลังนี้จะเกือบสิบปีแล้ว
ไม่เคยมีใครเข้าไปอยู่เลย
ท่านผู้ชมฮะเมื่อคนอยู่กับเห็น
เรียกได้ว่าโรงศพน่าจะเป็นบ้านหลังสุดท้ายของคนเนี่ย
บางทีมันจะปลงไหมความรู้สึกมันจะเป็นยังไง

แต่เขาเนี่ยมีดินแดนของเขา

ก็หลายคนเรียกว่าสุขาวดี
เหมือนแดนสวงสวรรค์ก็คือฮวงซุยนั่นเอง

ตอนนี้เราก็อยู่ในพื้นที่ที่มันเป็นฮวงซุย
ที่ใช้สำหรับเอาโลงจีนเนี่ยมาฝั
เทียบง่ายๆเหมือนหมู่บ้านเลย
สุสานที่นี่จะลงท้ายด้วยเลขแปดทั้งหมด

ราคาจะสตาร์ทไม่ต่ำกว่าสามล้านห้าแต่อันเนี้ยเกิน
ศพของตัวพ่อบ้านเหล่านี้ที่ฝังที่เนี่ย

เออว่าเขาอยากกินนู่นอยากกินนี่อะไรอย่างเงี้ย
คือผ่านมาให้เห็น หรือในบางครั้งเนี่ยก็ไม่ได้เห็นเป็นคำพู

หลังจากที่เขาเสียชีวิตใหม่ๆเป็นเป็นศพแรก
เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเฮลคอลลาเจน
แดนสุขาวดีที่เมื่อกี้พูดถึงคืออะไร คืออะไร
ก็เป็นฮวงซุ้ยนะคะที่ที่เราไปเป็น partner ใหญ่กับที่นี่
มันเป็นฮวงซุยนำเข้าจากประเทศมาเลเซีย

ก็ไปซื้อช่องเก็บกระ

กี่ไร่นะฮะ สองร้อยห้าสิบสามสองร้อยห้าสิบสาม

เอาละครับถ้าพูดไปคุณดำบอกอาจจะไม่เห็นภาพ

ให้คุณนาตาเลียเป็นคนไปก่อนนะฮะ
ส่วนเราไว้ยังไม่ไปดูไว้ก่อนไว้ก่อนนะครับ
หลังจากแปลงโฉมจากนาตาเลีย
เฮียแคมมาเป็นนายหนึ่งกันแล้ว

อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีกันเลยครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ในพื้นที่ที่มันเป็น

ทั้งหมดตามความเชื่อของคนจีน
ทุกที่ทุกหลอดก็จะลงท้ายด้วยเลขแปดทั้งหมด

ที่นี่คือเต็มเอียดเต็ม steam มาถึงข้างหน้าเลย
แต่บางคนเขาก็ฝังแค่สองหรือบางคนก็ฝังสี่หรือหก
ก็แล้วแต่ความต้องการของลูกค้า
แถวข้างหน้านี้คือแถวแรกพื้นที่ด้านหน้าจะใหญ่กว่าของคนอื่น
ราคาจะ แพงกว่า ก็จะเห็นว่าขนาดเนี่ยจะโอโถงกว่า
พูดง่ายเหมือนซื้อบ้านเดี่ยวเลยมีพื้นที่สนามหญ้า
ลักษณะของเจ้าที่ที่มีอยู่เนี่ยก็จะถูกตั้ง
ไว้อันนี้คือตัวเดี๋ยวเขาจะต้องมาตั้งข้างนี้อยู่แล้ว
ถ้าเป็นสมัยก่อนคือเราจะไปถึงรู้ปุ๊บ
เราต้องเอาฟักมาผ่าสามชิ้น
แทนปักธูปแทนปักเทียน

ราคาจะสตาร์ทไม่ต่ำกว่าสามล้านห้าแต่อันเนี้ยเกิน
อันนี้เขาทำไว้ประมาณสี่หลุมฮะ

แล้วก็มีที่เผากระดาษส่วนตัวเลย
ใช่ ระบบน้ำอะไรมันก็จะไม่ซึมเข้ามา
เพราะว่าเรามีรางน้ำอยู่ด้านหน้าอยู่แล้ว
อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่
มีพื้นที่ที่เยอะที่สุดของโครงการนะฮะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีใครฝังทั้งตระกูลได้ได้ครบนะฮะ
ส่วนใหญ่เขาจะซื้อเพื่อที่ว่าต้องการพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้น
แล้วก็อาจจะมีการออกแบบในสิ่งที่ตัวเองต้องการ
พื้นที่ก็จะใหญ่มากเกินสิบล้าน
คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูหลุมที่เรียกว่าเป็นมีการฝังศพจริง
เป็นศพแรก ของที่นี่นะฮะ
แล้วก็บังเอิญว่าศพนี้เป็น คุณพ่อบ้านประจำตระกูลของเรา

ความเชื่อจริงเขาเชื่อว่าเออเมื่อเกิดจากดิน
สุดท้ายเราก็ต้องกลับกลายไปเป็นดิน
จริงๆแล้วเรื่องสุสานเนี่ยการเห็นป้ายชื่อแต่ละที่เนี่ย
เป็นเรื่องของครอบครัวเป็นเรื่องส่วนตัวเราจะมาถ่ายทำไม่ได้
แต่บังเอิญว่าอันนี้เป็นพ่อบ้านประจำตระกูลเรา
เราก็เลยสามารถ ให้ให้ดูได้นะฮะ
ในส่วนป้ายวิญญาณป้ายชื่อตรงเนี้ยนะฮะ
จริงๆแล้วภาษาจีนเขาเรียกว่าเจียปี
ก็คือป้ายที่บ่งบอกว่าผู้ตายชื่ออะไรยังไงบ้างนะฮะ
ลักษณะของป้ายเจียปีเนี่ยจริงๆแล้วหลายคนคิดว่า
เวลาเรามาไหว้กันนะครับ ก็จะเอาของทุกอย่างเนี่ยเอ่อ
มาสุมสุมสุมสุมไว้วันนี้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะ
จริงๆแล้วเนี่ย ลักษณะการทำเนี่ยจะเห็นว่า
บางดีไซน์หรือบางอันในภาพจินตนาการที่เรานึกถึงสุสานเนี่ย
มันจะมีส่วนโค้งถูกไหมฮะ มันเปรียบเสมือนการนั่งเก้าอี้
ผู้ตายก็จะนั่งอยู่บนเก้าอี้ของตัวเองที่โอบอุ้มลูกหลานทั้งด้านซ้ายและด้านขวา
ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ
ซึ่งในพื้นที่การทำฮวงซุยเนี่ย ก็สามารถที่จะทำแซกีได้
แซกีคืออะไร แซกีก็คือการต่ออายุดวงชะตาแบบจีน
ในพิธีกรรมของคนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
ก็ที่เตรียมตัวที่จะซื้อสุสานของตัวเองไว้เนี่ยนะฮะ
ยังไงแล้วก็ต้องทำแซกีต่ออายุดวงชะตาตัวเองอยู่แล้ว
การทำแซกีคือการเอาโถโถหนึ่งนะฮะ
ที่มีต้นไม้มงคล แล้วก็เมล็ดพันธุ์พืชมงคล
แทนความเจริญงอกงาม นะคะ
ใช่ที่จะอยู่ในโถเนี่ยจะต้องเอาลงไปฝังในหลุม
ซึ่งหลุมส่วนใหญ่เนี่ยในสมัยก่อนก็คือการซื้อหลุมศพ

เพราะราคาที่ดินเนี่ยมันขึ้นในทุกๆปีนะฮะ
ซื้อตอนนี้ก็ถูกหน่อยอีกสิบปีข้างหน้า
หรือในปีหน้าราคาที่ดินเปลี่ยนแล้ว มันไม่ใช่
เขาก็ซื้อเสร็จปุ๊บเขาก็ทำแซกีเลย
บางคนก็ซื้อไว้ยังไม่ทำแซกี
บางคนก็ซื้อไว้แล้วโดนซิงแสทัก
โดนเอ่อคนนู้นคนนี้ทักแล้วอยู่กับตก
เรื่องดวงชะตาตัวเองไม่ดีพอดีอย่างเงี้ยเขาก็ทำรอ
หรือบางคนรู้สึกแบบว่าเฮ้ย เออตอนเนี้ยเอออาป้ามาเนี่ย
เริ่มอาการไม่ค่อยดีละไม่สบาย คิดว่าอาจจะอยู่ได้ไม่นาน
ลูกหลานก็มาซื้อบ้านหลังที่สองรอให้
เขาก็จะทำแซกีเพื่ออะไรเพื่อต่ออายุดวงชะตา
ส่วนใหญ่เนี่ยหลุมสองหลุมเนี่ยสามีภรรยาไม่ได้เสียชีวิตพร้อมกันอยู่แล้ว
เมื่อไหร่ที่สามีหรือภรรยาเสีย อีกข้างหนึ่งต้องทำแซกี
เพื่อต่ออายุดวงชะตาให้กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่โดยปริยาย
อยากจะให้มองไปด้านหนึ่งก็คือตรงนู้นที่ตึกที่กำลังสร้าง
อันนั้นก็คือสำหรับคนที่ ศพเป็นศพเผาแต่ต้องการเก็บกระดูกไว้
อาคารตรงนั้นก็คือจะเป็นอาคารที่ใช้สำหรับช่องเก็บกระดูกทั้งหมด
ก็จะใช้ในรองรับกับคนในยุคใหม่ๆที่อาจจะมีการ ฝังน้อยลง

ในอนาคตเมื่อเราเราทำไอตัวอาคารเก็บกระดูกเสร็จแล้วเนี่ย
เราก็มีความคิดว่าเราจะไปทำแซกีใน อาคารเก็บกระดูก
สำหรับคนที่มีงบประมาณจำกัด
โดยทั่วไปนะฮะก็คือพอสุสานเนี่ยเวลากลางคืนเนี่ย

นอกเสียจากว่าคนที่เฝ้าสุสานนะฮะ
โดยตัวเฮียเองเนี่ยก็ไม่ได้นอนเฝ้าที่นี่นะฮะ
แต่สิ่งที่มันเกิดเหมือนลักษณะแบบว่าเหมือนแบบให้เราได้รู้สึก

ตัวพ่อบ้านเราเนี่ยที่ฝังที่เนี่ย

ว่าเขาอยากกินนู่นอยากกินนี่อะไรอย่างเงี้ย

หรือในบางครั้งเนี่ยก็ไม่ได้เห็นเป็นคำพูด
ก็คือมานั่งรออยู่หน้าบ้าน
ซึ่งหลังจากที่เขาเสียชีวิตใหม่

นอกจากจะมีสุสานจำนวนมากสำหรับฝังศพแล้ว
ยังมีช่องสำหรับเก็บอัฐิอีกด้วยครับ
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อช่องเก็บอัฐิ
ที่จะถูกสร้างใน ในตึกเมื่อกี้
ในหนึ่งที่เก็บอัฐิเนี่ยมันจะมีทั้งหมดเก้าชั้น
ชั้นล่างสุดก็จะมีถาดอย่างนี้

วางของเซ่นไหว้เล็กๆน้อยๆ
แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยตามนิสัยคนไทยอยากจะไหว้เยอะ
หรือถ้าเป็นคนเชื้อสายจีนก็จะไหว้เยอะ
เขาก็จะตั้งโต๊ะหน้าเลยในทุกเทศกาล
พอเปิดมาปุ๊บก็จะมีที่ติดรูป

แต่ที่นี่พิเศษอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่า
ช่องเก็บอัฐิเนี่ยมันจะสวยงามมาก
แล้วก็จะแบบถูกสร้างขึ้นมาให้รู้สึกว่ามันไม่น่ากลัว
เขาบอกว่าไม่รู้นะใครจะบอกว่าสวยอะไร

เวลาใครจัดดอกไม้สวยหรืออะไรอย่างนี้

หนูชมหนูชมตั้งแต่หนูเกิดมาชมลูกคนมาจัดงานของลูกค้าหนู

การที่หากินกับความตายของคนค่ะ
มันเป็นแบบว่าหากินกับความเป็นความตาย
สำหรับคุณที่หา ขอโทษนะ

ว่ามีคนหาว่าเราแบบหากินกับความตาย

มันมีจัญญาบันแล้วก็เป็นเรื่องสุจริต
ก็คือสิ่งที่ลูกค้าวิ่งกลับมาหาเราอยู่ตลอด

แล้วเราก็ทำอย่างถูกวัฒนธรรมประเพณี
แล้วก็ในหลายครั้งที่มีคนลองทำ

ว่าเนี่ยพวกลื้อหาเกี่ยวคนตาย
คอยแบบปอกลอกคนที่เขากำลังเสียใจอยู่

แต่ทุกวันนี้ก็ยังเจริญอยู่นะคะ

ที่จริงเราน้อยมากที่เราจะสัมภาษณ์

ขอบคุณคุณนาตาเลียเพลียแคม

ขอบคุณครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ

จะบอกความลับก่อนตาย

เราต้องเตรียมตัวกับความตายยังไงบ้าง

คนเราทุกคนควรจะต้องกลัวความตายไหม?
คนเราทุกคนควรจะลำลึกนึกถึงความตาย

จะได้ไปตามทางขององค์พระพุทธเจ้า

เกี่ยวกับความตาย นั่นไงนะฮะทีนี้เนี่ยนะฮะบางคนเนี่ยเขากลัวตายบางคนก็ไม่กลัวตายจริงๆแล้วเนี่ย คนเราทุกคนควรจะต้องกลัวความตายไหม คนเราทุกคน
ต้องระลึกนึกถึงความตายถ้าตามหลักศาสนานะ

พุทธองค์เคยเคยตรัสถามนี่ในสมัยพุทธกาลอยู่ในพระไตรปิฎกว่า
อานนท์เธอระลึกนึกถึงความตายอย่างไร
นนท์บอกว่าก่อนนอนตอนเช้ากลางวันเย็น

อันที่จริงควรจะลำลึกนึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก
เพราะเราต้องตายเพราะเราต้องตายมันจะได้ไม่เกิดความโลภ
โกรธหลงอาฆาตพยาบาทมันจะได้วางซะบ้างเพราะเดี๋ยวก็จะตายแล้ว
เหรอนี่ไงอาจารย์บางทีเนี่ยหนูเป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนเนี่ย
เคยมีพระองค์หนึ่งเขาบอกเลยพระองค์นี้ก็มรณะไปแล้วอ่า
แล้วก็มีพระองค์นี้พูดเหมือนสินแสประจำตระกูลอยู่องค์หนึ่ง
เขาบอกคนเราเวลาไปซื้อโรงศพเนี่ย ถ้าสมมุติจะให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ย
ได้บุญจริงเนี่ย จะต้องเอาผ้าขาวห่อศพให้ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
แล้วก็ให้มือเราเนี่ยโดนผ้าขาวห่อศพแล้วอธิษฐาน
เพื่อที่จะอุทิศให้กับเจ้ากรรมและนายเวรอาจารย์เชื่อเรื่องนี้หรือไม่เชื่อ
ไม่ได้แปลว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่แปลว่าเข้าใจเขา
คนบางคนเขามีอวิชาแต่อวิชาคือความไม่รู้
ไม่รู้ในขั้นสูงสุดแล้วเขามีกำลังสติปัญญากำลังทรัพย์
แล้วมีโอกาสในบุญในกรรมเท่าที่จะกระทำหรือรู้เรื่องได้เท่านั้น
เขาทำตามนั้นแล้วเขาสบายใจ
บางทีอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรก็ได้ อาจจะไม่ช่วยอะไรก็ได้แต่เขาสบายใจ

ทีนี้เข้ามาสู่หลักหลักในทางศาสนาพุทธ

ว่าทำบุญอะไรที่ถูกต้องตามหลักศาสนา

ต้องทำเราไม่ได้วัดที่ปริมาณเงินที่ทำ

แล้วทุกวันนี้ตามวัดจะมีทำบังสกุลเป็นบังสกุลตาย
พวกนั้นช่วยเป็นการต่อชีวิตได้หรือไม่

และวิบากรรมคือผลคือผลของการกระทำในอดีต

ผลของมันจากการกระทำและผลของมันจากเจ้ากรรมในเวร

ต้องถามอาจารย์อย่างช่วงนี้ปีนี้

สองราศีนี้ทำไมถึงจะโดนวิบากรรม

คนเกิดราศีสองราศีเริ่มต้น

เพราะราหูโคจรมาทับกรกฎ

สองคนที่เกิดในราศีธนู

เสาโคจรมาทับธนูและเล็งเมถุน
ดังนั้นผลของกรรมที่เคยกระทำ

ใครทำความบาปชั่ว

อาจารย์จะให้ระวังเรื่องอะไร

หนึ่งถูกต้องตามกฎหมาย สองถูกต้องตามศีลธรรม
ตามไปหวั่นไหว

แล้วก็เล่นพูดนินทาสื่อ

ตัวเราเนี่ยว่า วันนี้เราตื่นขึ้นมาเราทำอะไรในสิ่งที่ถูกต้องอะไรจะควรทำอะไรไม่ควรทำควรพูดอะไรกับใครไม่ควรพูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดโกหกไม่ให้ร้ายใครไม่คดโกงไม่ขับรถผิดกฎหมายตอนนี้กล้องมันจับได้คือมันต้องมีสติมากเลยรู้ไหม เนี่ยสำหรับ คนเกิดกรกฎมังกร อืม อืม อืมอืมนะ สองราศีจะดีขึ้นเมื่อไหร่อาจารย์ กุมภาพันธ์ของปีหก สองพันห้าร้อยหกสิบสองเอาดีแบบดีเลยนะ กับดีแบบว่าดี ไปเป็นลำดับเนี่ยจะเห็นผลหลังวันที่สิบแปดกรกฎาคมดาวพฤหัสบดีจะโคจรเดิน เออ

จะได้ไปเกิดเป็นคนจะได้ไปเกิดเป็นสิ่งที่ดี

เขาคนนั้นเนี่ยเป็นคนได้อบรม
ขัดเกลา ปฏิบัติ มา ตลอดคือเคยปฏิบัติมา ก่อน
แล้วพอก่อนตายก็อยากจะได้ฟังพระ

แต่ก่อนตายขอเอามีลูกก็อยากจะปรารถนาดีไม่ฟังมันไม่ได้เลยหรอก

มันไม่มีการมันไม่ได้มีอะไรชื่นใจ
อาจารย์แล้วจริงแล้วเขาบอกว่าการเตรียมตัวตายเนี่ยมันจะต้องเตรียมยังไง
ถ้ามองในทางโลกก็แปลว่าเราก็เตรียมแบ่งสมบัติ
เราก็เตรียมโรงศพเราก็เตรียมวัดเราก็คือนี่คือทางทางโลกนะ

แต่ในทางธรรมก็แปลว่าเราต้องมีการเตรียมตัวโดยการฝึกอบรมขัดกาวดวงจิตว่า
ความตายเป็นของไม่แน่นอน
อาจจะตายวันใดก็ได้เราขึ้นเครื่องบินอยู่เนี่ยอาจจะเครื่องบินตกก็ได้
เพราะฉะนั้นเราจะไม่อาฆาตใคร
ข้อมูลจากรายการมูไนท์เนี่ยจะสอนเตือนสติแฟนรายการว่า
อย่าประมาทในความตายแล้วอย่าอย่าประมาทในการสร้างบุญกุศลความดี
การให้อภัยการระลึกนึกถึงสิ่งดี

มันต้องให้มีทุกเสี้ยวเวลาจิตจะได้ไม่พลาด
หลุดไปแล้วเราจะไม่มีโอกาสได้มาทำมันอีกแล้ว
เขาก็จะต้องเตรียมตัวเวลาเขานอนเนี่ยเขาบอกว่าเขาเตรียมตัวตายเลย

แล้วก็เหมือนกับชีวิตเขาแบบไม่รู้พรุ่งนี้เขาจะตื่นไหม
ก็แปลว่าฝึกไม่ติดในกายรูปแห่งตนไงคือ
แสดงว่าคุณคุณกิ๊ก
เขาไม่ปรารถนาจะเวียนเกิดอีกแล้วไง
เขาปรารถนาที่จะไปสู่มักผลแล้ว
เขาจึงไม่ได้ อย่างเราเราทำกันได้ไหม

อย่างอาจารย์ยังปรารถนาเวียนเกิดอีกหลายชาติไง
ปรารถนาว่าเกิดชาติหน้าขอให้เป็นเศรษฐีแต่ใจบุญเหมือนเดิม

อาจารย์ถึงยังอยากจะเกิดอยู่อีกไม่ไม่ไปแล้วไปรับเลยล่ะ

พุทธองค์ยังเกิดห้าร้อยชาติ
เพราะฉะนั้นเราก็ปรารถนาเวียนเกิดที่เรียกว่าโพธิสัตว์
เราอยากจะเกิดมาเสวยสุขเสวยทุกข์จนเบื่อหน่ายต่อโลกจริง
แต่เรารู้สึกว่าชาตินี้เราเกิดมาเรายังเสียเปรียบต่อหลายคนที่เขาเกิดมาก็รวยเลย
แต่เราอธิษฐานชาติหน้าขอให้เกิดมาด้วยบุญจงพาไปรวย
และขอให้มีดวงจิตคิดในทางกุศลและสร้างบุญอย่าหลงลืม
เป็นคนดีคืออธิษฐานไว้ไง

แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะตามกลับมาถึงลูกหลานของคุณได้ด้วย
อยู่ที่ว่าลูกของคุณหลานของคุณเนี่ยจะปฏิบัติดีหรือเปล่า

ถูกไหมฮะแล้วก็เรื่องราวของชีวิตหลังความตายก็อยากให้เตรียมตัวกับความตายเอาไว้ด้วย

คือคุณหนุ่มคุณทำอย่างไร ในวันเวลานี้ ลูกคุณเฝ้ามอง

มันก็เป็นอนิสงส์ให้เกิดอุปนิสัยในลูกคุณนั้น
การทำแบบนี้มันอบรมขัดเกาเขาไง
พ่อแม่ที่พาลูกเข้าวัดทำบุญมันก็เป็นอุปนิสัย

หลายคนที่เกิดมาไม่ได้แปลว่าเป็นคนไม่อยากเข้าวัดแต่

ไปไม่เป็นไปวัดจะคุยกับพระไงดีล่ะ

เพราะฉะนั้นถ้าพาไปอุปนิสัยมันเกิดขัดเกลา

แต่ท่านผู้ชมมีเรื่องราวมู

เรื่องราวแปลกหาคำตอบไม่ได้

เรื่องราวทั้งหมดที่นำเสนอในวันนี้นะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับ